เมื่อวานนี้ไม่ใช่วันสำคัญทางพุทธศาสนาแต่ประการใด

ทำไมสสมากันโดยไม่ได้นัดหมาย

มากันโดยได้นัดหมายก็แล้วกัน
แบ่งเป็นสองสายฮะพลังประชารัฐ
สสพลังประชารัฐจัดออกเป็นสองสาย
สายหนึ่งเนี่ยอยู่กับลุงตู่อีกสายหนึ่งอยู่กับลุงป้อมนะฮะ
ก็เลยมีคนถามว่าอย่างนี้สายหนึ่งอยู่กับลุงตู่

ไม่ใช่การวัดพลังกับลุงตู่แต่ประการใดครับ

กับนายกก็ดีกันอยู่ตลอดเวลา
พอเจอกันทุกวันจะให้ทะเลาะ
กันได้ไง ท่านค่ะแต่คนก็มองว่าเป็นการวัดพลังของสส ไม่ได้วัด

คือความจริงแล้วท่านนายกก็อยากมาลงมาดูที่บางบานเนี่ย

นะไม่ได้ไม่ได้มีอะไร ค่ะแต่แต่ว่าสสมาวันนี้เยอะมากเลยค่ะท่าน

ก็มาไปที่แล้วแล้วมาผมไปที่ไหน

ทุกที่ผมไปใต้ก็มากอย่างนี้

ต้องดูแลประชาชนมากขึ้นนะ
ไม่ได้เป็นการวัดพลังกับลุงตู่แต่ประการใดนะครับ

ระหว่างสามปก็คือพลเอกประวิทธิ์

คือรักกันมากรักกันมานานห้าสิบปี
มีทางเดียวที่จะเลิกรักกันได้คือความตายเท่านั้น
เดี๋ยวนะคือเขาบอกว่าคนเราเนี่ยไม่จากเป็นก็จากตาย
นี่คือเลิกรักต้องจากตายเลยเหรอ
คือพูดเปรียบเปยจริงต่อให้ตายจากกันไปยังไงก็รักกันอยู่

บอกความลับว่าทำไมถึงไม่ไปพร้อมกับลุงตู่
ลุงตู่เวลาไปตรวจงานลุงตู่เดินเร็ว
แล้วเวลาคนเดินตามมันต้องเดินตามไง
เหมือนเป็นหัวหน้าทีมมันเลยต้องมีคนเดินตาม
เวลาไปกับลุงตู่เหมือนเป็นลูกทีมต้องเดินตามลุงตู่
ใช้คำว่ากูในใจตามไม่ทัน
ลุงตู่เดินเร็วดังนั้นเนี่ยท่านเดินที่ไหนเนี่ย
ก็เปลี่ยนมาแยกออกมาเองเหมือนท่านเป็นคนนำ

อันนี้คือเคล็ดลับฮะนี่คือ ความลับเท่านั้นเอง ค่ะ
ส่วนพลังประชารัฐมากับงานนี้
มากับงานลุงป้อมเหนียวแน่นขนาดไหน
กว่าคนนะฮะสสพลังประชารัฐจัดมาสายนี้ค่ะ
หน้านั่งแถวหน้าเหมือนประหนึ่งว่าท่านเป็นระดับผู้บริหารประเทศ

มากับลุงป้อมฮะร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่านำมาเลย

คุณปรินาไกรคุบสสปรินาพี่เอ๋

ถูพื้นรอลุงป้อมลงจากรถ
เพราะว่าเคยมีประวัติแล้วว่าลุงป้อมลงจากรถ

เอาผ้ามาเช็ดพื้นแห้งกริ๊บ
ลุงป้อมเดินมาไม่ได้ทักพื้นเลย

พี่เอ๋ก็เลยบอกว่าหนูก็ตามลุงป้อมอยู่ทุกงาน
จะไล่ไปให้หาลุงตู่ได้ไงก็รักลุงป้อมอะ

มีท่านปรินาไกรคุปท่านธรรมนัฐพรหมเผ่า
มีใครอีกล่ะสันติพร้อมพัฒน์

แล้วมีท่านชัยวุฒิธนาคมานุสรท่านรัฐมนตรีดี อี เอส
ก็มาร่วมอยู่กับงานของลุงลุงป้อมเช่นเดียวกันแล้วคุณ
คุณสันติกับคุณธรรมนัฐเขาคุยกันไหม

ศูนย์รวมอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นต่างคนต่างมา

แต่ถือว่าเป็นเนี่ยคณะของลุงป้อมรองนายกประวิตรวงษ์สุวรรณห้าสิบห้าคน
เมื่อกี้ที่พี่ต้นไล่ชื่อมาเนี่ย
กระเป๋าตังค์กับจำนวนสอสอทั้งนั้นเลยนะ

ทุนพัก มาด้วยมากันครบถ้วนเลย

น่าสนใจคือตรงนี้เหมือนนัดกันมา

นัดกันมาโดยแบบใส่เสื้อแบบมาเป็นสูตรเลย

ก่มันคือปีไก่ แล้วงานนี้มันงานน้ำท่วม
อายุทยาบางบานแล้วไก่มาไงวะ

เอาใจลุงป้อมลุงป้อมเกิดปีรกา
และตอนนี้ทีมงานที่ข้างกายลุงป้อม
ใส่เสื้อยูนิฟอร์มแจ็คเก็ต เป็นปีระกากันหมดแล้ว
ดังนั้นให้รู้ว่าเฮ้ยที่จะบุรีรัมย์มีเพื่อนเนวิน
ใครอยู่ข้างลุงป้อมก็ใส่เสื้อปีละกามา
นะนี่คือความเคลื่อนไหว ห้าสิบห้า ท่านสส

ขยับมาที่ลุงตู่ฮะนายกประยุทธ์จันทร์โอชา
เดินทางไปที่ตลาดท่ายางใช่ไหม เพชรบุรี

ปุ๊บโอ้ยเสียงเสียงรุ่นเล็กเสียงรุ่นใหญ่

โอ้โหดังซะนะที่สำคัญไปกว่านั้นคือเวลาเจอเด็กๆมารอให้การต้อนรับอะลุงตู่สู้สู้โอ้ลุงตู่เดินไปหาเลยนะเอา ท่านต้องเดินไปทางนี้ไม่ไม่เดินไปหาเด็กลุง ตู่สู้สู้เดินไปหาเด็กแล้วเด็กน่ารัก เดินไปหาเด็กเลย เออลุงนี่ใครนี่ใครนายกชื่ออะไรชื่ออะไรชื่อจริงชื่ออะไรลุงตู่ อ่า ค่ะ น่ารัก นี่นี่นี่
ชื่อจริงชื่ออะไรลุงตู่เด็กไม่รู้เด็ก มันจำไม่ได้แต่นี่คือบรรยากาศของความน่ารักอยากให้ฟังอีกทีหนึ่ง ค่ะ
ก็แม่บอกมาแค่ว่าลุงตู่สู้

ถ้าเด็กตอบว่าประวิทย์เป็นเรื่องเลยนะ
ไฟลุกเลยนะแต่น้องเนี่ยรับสคริปต์มาแค่นี้
ถามไม่ตรงคำตอบเองช่วยไม่ได้ลุงตู่
และระดับรองนายกประวิทย์วงสุวรรณมีสสท่านเนี่ย
แต่ละคนเนี่ยไปรอรับห้าสิบคนห้าสิบห้าคนแต่นี่คือใคร
นายกประยุทธ์จันโอชาเพราะฉะนั้นสสที่มา
ต้องระดับหกสิบขึ้นนี่ไอ้สุประโชค
ถ้าฝั่งนั้นมันห้าสิบอันนี้หกสิบมันเกินจำนวนสสพลังประชารัฐแล้ว
แล้วมางานนี้สอสอมารอรับนายกสิบเอ็ดคน
ทีมฟุตบอลทีมเดียวเอ้ยเอาใหม่
จริง สิบเอ็ด คนเนี่ยเป็นสสของประชาธิปัตย์สองคนเนี่ยนะ
พลังประชารัฐเก้าคนเองนะเอาจำนวนไม่เกี่ยวฮะ
ถือว่ามาด้วยใจก็แล้วกันนี่คือภารกิจของนายกประยุทธ์จันทร์โอชา
ที่เพชรชบุรีจังหวัดที่จังหวัดเพชรชบุรีนะฮะ
ขยับต่อเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบขยับอะไรรถลุงตู่ไง
คือชาวบ้านเขาไม่สนใจหรอกจะมีสอสอกี่รายมารอรับนายก
แต่นายกใช้รถอะไรเนี่ยอันนี้สำคัญต่อความเป็นอยู่ในชีวิตของเรา
เดี๋ยว ใช้รถอะไรไม่สำคัญเท่ากับทะเบียนอะไร ดังนั้น
ทะเบียนอะไรรถอะไรเนี่ยถามเป็นเชิงเฉย
งานนี้สมใจอยากแล้วก็จากไป
ท่านผู้ชมก็บอกเออแค่นี้พอแล้วข่าวการเมืองไม่อยากจะดูเยอะหรอก
เป้าหมายอยากจะดูแค่ปลายนวมก็พอแล้ว

ลุงตู่กับลุงป้อมไม่ได้มีการวัดพลังกันทั้งสองท่านบอกมาแล้วนะฮะ
เขารักกันดี ห้าสิบปีแล้ว
ความรักจะพลากได้ก็ต่อเมื่อตายจากกัน เท่านั้นเองนะคะ เท่านั้นเอง